ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับรถกระบะคันหนึ่งนะฮะ
แซงรถเก๋งแล้วไปชนประสานงากับจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมา
คนขี่จักรยานยนต์เนี่ยเสียชีวิตนะฮะ

เดี๋ยวดูภาพอีกทีนึงนะฮะ
จะเห็นว่ารถกระบะคันหนึ่งนะครับ

คือรถกล้องที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นกล้องหน้ารถคันที่เขาขับมาโดยที่กระบะเนี่ยเขาพยายามจะแซง
เพราะว่าจริงใช่จังหวะเลนมันแปลกเพราะมันเป็นวันเวย์เนอะมันวิ่งได้แค่สอง

แต่กระบะเหมือนอยู่ตรงกลาง
แล้วกระบะเหมือนกับเขาพยายามจะแซงขวาตรงนั้นใช่ไหม
แล้วก็จักรยานยนต์สวนมาตรงนี้เนี่ยฮะ แล้วก็เสียชีวิตนะครับ เป็นภาพเหตุการณ์ที่กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกเอาไว้ได้นะครับ
คนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ บาดแผลคือหน้าท้องฉีกขาดนะครับเป็นแผลชะกันถึงขั้นที่ไส้เนี่ยทะลักออกมาเลยนะฮะ
อยู่อยู่มีจักรยานยนต์สองคันขี่คู่กันมาแบบลักษณะแซงรถบรรทุกแต่ไม่พ้น ก็เลยมาชนรถของเขา
วันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะครับไปฟังชาวบ้านแถวนั้นที่เห็นเหตุการณ์หน่อย
ชาวบ้านบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะครับมีรถวิ่งผ่านไม่กี่คันแล้วไม่มีรถบรรทุก
วิ่งผ่านมาเลยนะที่กระบะบอกว่าจักรยานยนต์เนี่ยขี่แซงกันมาแซงรถบรรทุก
มาด้วยเนี่ยนะแต่ชาวบ้านบอกไม่มีรถบรรทุกวิ่งผ่านเลยจังหวะที่เกิด
เหตุได้ยินรถชนจนยางรถกระบะในระเบิดก็ออกไปดูเห็นคนขี่จักรยาน
นนอนแน่นิ่งไปแล้วคนขับกระบะนะตอนนั้นก็ กระบะไปคล่อมอยู่เลนขวา
นะครับ รถจักรยานยนต์ก็กระเด็นไปกับคนขี่คนละทางก็เลยเชื่อว่า
จักรยานยนต์ไม่น่าจะขี่มาชนเพราะรถจักรยานยนต์เขามาตามเลน
ปกติ พี่สาวของผู้เสียชีวิตครับบอกว่าทีแรกก็ไม่ ปักใจเชื่อ
ตามที่คนขับกระบะอ้างนะครับว่าน้องชายเป็นคนแซง
รถบรรทุกมาชนกระบะเองแต่พอไปเห็นกล้องหน้ารถเก๋งที่บันทึก
ภาพเหตุการณ์ไว้ได้พบว่ากระบะนี่แหละ เร่งแซงรถเก๋งมันไม่
ตรงกับคำพูดของคนขับรถกระบะแล้วก็ยิ่งเสียใจมากนะ
คนหนึ่งชื่อสลาวุฒิมีพงศ์อันนี้พี่สาวผู้เสียชีวิตบอกนะครับ
ได้ไปโพสต์ข้อความแล้วก็ภาพบอกว่าพวกกันดูแลกันเรียบ
ร้อยเคลียร์จบกลับบ้านได้ไม่ต้องนอนคุกนี่ฮะแล้วก็ผู้ชายคนนึง
ชูนิ้วโป้งแบบนี้ฮะทั้งทั้งที่น้องชายของเธอเสียชีวิต ซึ่งวัน
นี้นะครับนายสลาวุฒิมีพงศ์อายุสามสิบเก้าปีคนโพสต์คนยกนิ้วนะ
บอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะตอกย้ำความเสียใจของครอบครัวผู้
เสียชีวิต เขาเนี่ยทำกิจการอู่รถและประกันภัยก็เลยไปเคลียร์
เรื่องประกัน ทีนี้พอเกิดเป็นกระแสดราม่าแบบนี้ก็ลบ
โพสต์ไปแล้วและได้แสดงความขอโทษไปยังฝั่งครอบครัวผู้
เสียชีวิตด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้ว
แต่พี่ไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวถูกไหมคะ แล้วทำไมถึง ไม่แล้วทำไมถึง ใช่ครับ เขาเป็นคนต่างจังหวัดครับ
แบบโพสต์ออกตัวให้เขาขนาดนั้นอะ ผมขอโทษนะครับพี่
รู้ไหมว่าการทำอย่างนี้โซเชียลมันเร็ว คนที่เสียใจ
ไม่ใช่ใครนะพวกหนูครอบครัวหนู
คือข่าวมันออกเขารู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ไหนถ้าเขาจะมาก็ให้เขามา ครับครับ ที่มันก็
ได้เวลารดน้ำศพน้องแล้ว
ตอนนี้ญาติญาติรับศพของนายทรงเกียรติที่เสียชีวิตมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะครับนี่ฮะ
วันนี้ก็มีพิธีรดน้ำศพนะครับเรื่องทางคดีความทางครอบ
ครัวของนายทรงเกียรติบอกว่าก็จะให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
นะครับอยากดำเนินคดีให้กับฝ่ายรถกระบะนี้ให้ถึง
ที่สุดนะตอนนี้ตำรวจ ก็จะสอบสวนนายปรีชาคนขับรถ
กระบะอีกครั้งนะครับแล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดี